วันนี้เป็นวันพุธนะคะซึ่งก็เป็นวันที่สถานที่ราชการ
ไม่ว่าจะเป็นสถานศึกษาหรือว่าหน่วยงานเอกชนโรงเรียนต่าง

แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังคงมีประสบกรณิกร
หลั่งไหลไปที่พระบรมมหาราชวัง
เพื่อตั้งใจจะไปกราบสักการะพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า นะคะ
พาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศกับคุณรัชตะวันโภชนุกูล
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากท้องสนามหลวงเชิญค่ะ
ประชาชนผู้ที่มีหัวใจแห่งความจงรักพักดี
ไม่ย่อท้อถึงแม้ว่าในวันนี้นะคะจะมีอากาศร้อนอบอ้าวขนาดไหนค่ะ
วันนี้เป็นวันที่สองแล้วโดยมีทางตำรวจท่องเที่ยวคอยอำนวยความสะดวกค่ะ
อำนวยความสะดวกค่ะ
หลังจากที่สำนักพระราชวังเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชม
พระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้วได้ตามปกติ
ก็มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ
เดินทางมาเที่ยวชมกันอย่างหนาตาค่ะ
โดยมีเจ้าหน้าที่จากสำนักพระราชวังและตำรวจท่องเที่ยว
อำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนและนักท่องเที่ยว
พร้อมแนะนำขั้นตอนการปฏิบัติตัวแก่นักท่องเที่ยว
ในช่วงเวลาของการแสดงความอาลัย
ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช

ไว้รองรับนักท่องเที่ยวที่เริ่มมีจำนวนมาก
อย่างเมื่อวานนี้ซึ่งเป็นวันแรกที่สำนักพระราชวัง

มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมมากกว่า เจ็ดพัน คนค่ะ กรุ๊ปทัวร์เนี่ยเราเราแบ่งเหมือนกันอีกเป็นทั้งทางบกและทางน้ำนะครับในส่วนทางบกเนี่ยก็จะเดินทางมา
เราจัดจุดจอดรถไว้ให้เนี่ยเพื่อเอารถทัวร์มา drop นักท่องเที่ยวลงนะครับไปสองจุดก็คือตรงหน้าโรงแรมรัตนโกสินทร์ถนนราชดำเนินนะครับอีกจุดหนึ่งก็คือตรงสะพานช้างลงศรี ข้างๆกระทรวงกลาโหมครับนะครับสองจุดแล้วก็ทางน้ำก็คือ ท่าเรือท่าช้างกับท่าเรือท่ามหาราชนะครับ
เราจัดตำรวจท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ล่ามภาษานักท่องเที่ยวที่มาเอง
ซึ่งแต่การผ่านเข้ามายังไงก็ต้องผ่านจุดตรวจค้น
ทั้งแปดจุดของกองบัญชาการตำรวจนครบาล
เรามีป้ายประชาสัมพันธ์นะครับการปฏิบัติตัวท่องเที่ยว
แล้วก็ข้อมูลวัดวังที่ต้องทำเนี่ยนะครับ
ติดติดประชาสัมพันธ์ไว้ทั้งภาษาอังกฤษและภาษาจีนไว้โดยรอบ
ในช่วงนี้ยังกรมวังยังไม่ได้มีคำสั่งให้อนุญาต ให้ชาวต่างชาติ
เข้าไปถวายบังคมนะครับ
ก็คือตอนนี้ให้แค่มาเที่ยววัดวังปกติก่อนนะครับ
การจราจรบริเวณด้านนอกท้องสนามหลวง
ตั้งแต่สะพานผ่านพิภพลีลา
มุ่งหน้าสู่สะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า
มีปริมาณรถค่อนข้างหนาแน่นค่ะ

ซึ่งคาดว่านอกจากจะเป็นรถที่สัญจรผ่านไปมาแล้ว
ยังเป็นรถส่วนตัวและรถบัตรรับส่งนักท่องเที่ยว

และพระบรมมหาราชวังด้วยค่ะ
ในขณะที่ประสบกรณิกรจากทั่วทุกสารทิศ
ก็ยังคงเดินเท้าเข้ามาอย่างท้องสนามหลวงอย่างไม่ขาดสาย
สภาพอากาศจะร้อนอบอ้าว
อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ สามสิบสี่ องศาเซลเซียสนะคะ
แต่พวกเขาขอเพียงได้เข้าถวายสักการะพระบรมศพ
ณพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์

ที่นำพาความร่มเย็นมาสู่ชีวิตแล้วค่ะ
ดีอกดีใจมากเลยค่ะ ไม่คิดไม่นึกไม่ฝันว่าจะ
ได้มาไม่สะดวกก็จะมาเพราะว่าดูข่าวทุกวันเลยค่ะ
ค่ะค่ะตั้งใจแล้วค่ะพระองค์ลำบากกว่าเราเยอะ
แล้วก็ดีใจด้วยที่ได้มากราบพระองค์ท่าน
จะตั้งใจเป็นคนดีค่ะขยันทำความดีตอบแทนพระองค์ท่านนะคะ
และสำหรับประชาชนนะคะที่จะเดินทางเข้ามาถวายสักการะพระบรมศพ
หลวงรัชกาลที่เก้าณพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์

อย่าลืมนำบัตรประชาชนหรือว่าใบขับขี่พกติดตัวมาด้วยนะคะ
เนื่องจากว่าต้องใช้แสดงตัวบริเวณจุดคัดกรองค่ะ
ส่วนเส้นทางที่จะเข้าถวายสักการะพระบรมศพในวันนี้

ซึ่งอยู่ทางด้านทิศเหนือตรงข้ามกับท้องสนามหลวงค่ะ
รัชตะวันโภชนุกูล ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากบริเวณท้องสนามหลวงค่ะ